ไปที่แรกเลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามีหลายที่
อย่างที่แรกเนี่ยคือที่ฉะเชิงเซามีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าศูนย์รถยนต์ฟอร์ด
อยู่ริมถนนเทพรัฐบางนาตราดที่กิโลเมตรที่ สี่สิบห้า
เป็นช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพที่ฉะเชิงเซานะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คาวาซากิ
ล้มคว่ำอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าสภาพเนี่ยพังยับเลยค่ะ
มีผู้เสียชีวิตด้วยคือนายนิวัฒน์พักวาปีอายุ สี่สิบห้า ปี
ก็นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกง
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถกระบะนะคะคุณผู้ชม
พอเกิดเหตุเสร็จแล้วปั๊บโอ้โหเหยียบฝุ่นตลบเลยค่ะ
หนีหายไปเลยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
ซึ่งตำรวจก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามตัวคนขับรถกระบะคู่กรณีมาดำเนินคดีต่อไป
เอาจากที่ฉะเชิงเซาไปดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างค่ะ
มีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
ตกข้างทางไปชนต้นกล้วย
มีผู้เสียชีวิตนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือนายกฤษณะมาลัยอายุ ยี่สิบสาม ปี
ก็เขาทำงานเป็นช่างกลึง
แล้วก็มีกำหนดจะบวชอยู่แล้วเดือนเมษายนนะคะ
คือวันที่เกิดเหตุก็ได้ลางาน
แล้วจะมางานแต่งของญาติพี่น้องที่หมู่บ้าน
ทีนี้ในงานแต่งเนี่ยเพื่อนบ้านรวมถึงญาติญาติเขาก็บอกนะ
ว่านายกฤษณะเนี่ยนะก็ดื่มเหล้าชวนญาติพี่น้องชนแก้วตลอดงานเลย
อันนี้ญาติพี่น้องเขาบอกนะว่าดื่มเหล้าเหมือนกับเป็นการสั่งเสีย

แต่ทีนี้ขากลับก็ขี่รถมามาถึงตรงริมถนนบ้านชายคลองเขากุฏิ

รถมันเสียหลักตกข้างทางแล้วไปชนกับต้นกล้วยต้นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมทำให้ร่างของนายกฤษณะกระแทกต้นกล้วยอย่างแรง

ส่วนที่ลำปางค่ะที่ลำปางก็เกิดอุบัติเหตุ
เป็นรถตู้คณะงานแต่งงานจากอำเภอห้างฉัด

แล้วพอมาถึงถนนสายลำปางเชียงใหม่

ก็เจอรถจักรยานยนต์ล้มขวางทาง

พอรถตู้เบรกกระทันหัน
ก็มาชนท้ายกันเองสามคันรวดนะคะ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บสาหัส